ใช่คือคนทำเนี่ย
อายุถึงแปดสิบแปดปีแล้ว
จะเรียกว่าเป็นพ่อเท่าก็ได้นะคะ
ฆ่าน้องสาวแท้ของตัวเอง

คือไปแทงน้องซึ่งน้องเองก็ป่วย

ส่วนพี่มือแทงเป็นอัลไซเมอร์
แล้วบอกว่าฝันได้ยินเสียงผีของญาติจากป่าช้า
มาบอกให้ไปทวงบ้านคืนถ้าไม่ได้บ้านให้ไปทวงเงิน
สุดท้ายกลายเป็นเหตุสลดคุณผู้ชม
ตำรวจสภ.ปัวค่ะรับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ
อยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน
ตรงบริเวณห้องโถงชั้นล่างนะคะข้างโซฟาเนี่ย
มีร่างของผู้เสียชีวิตชื่อนางนวล
อายุเจ็ดสิบแปดปีถูกแทงเข้าที่ใต้คาง
แล้วก็หน้าอกใต้ราวนมด้านขวาทะลุหลังเลย
แขนและมืออีกรวมทั้งหมดสี่แผล
ส่วนคนเนี่ยที่นั่งพูดอยู่ตรงนี้
ขวามือคือศพคนตายซ้ายมือคือคนแทง
พี่ชายแท้ของนางงวนค่ะ
นั่นก็คือนายสมบูรณ์อายุแปดสิบแปดปี
หลังก่อเหตุตำรวจไปเจอเขาเดิน
เหม่อลอยอยู่ริมถนนสายน่านทุ่งช้าง
ไม่ได้ไกลจากบ้านจุดเกิดเหตุนะคะ
เลยรวบตัวแล้วพามาโรงพักค่ะ
มีมีดยาวประมาณสักสี่สิบเซนติเมตรด้วย

นายสมบูรณ์พูดจาวกไปวนมา
แต่ก็ยอมรับว่าเป็นคนฆ่าน้องสาวแท้ของตัวเอง
อย่างที่บอกบอกให้ตำรวจฟังแบบนี้ว่า

ฝันว่าญาติที่ตายเป็นผีไปอยู่ป่าช้า
มาเข้าฝันบอกนวลเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะน้องเธอ
เคยโกงบ้านโกงเงินให้ไปฆ่านางนวล
แต่ให้ไปทวงเงินก่อนหกพัน

ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ก็อาจจะให้ข้อมูลอะไรแบบหลงหลงลืมลืมแบบงงๆตำรวจก็ไปสืบทราบมาแบบนี้คนก่อเหตุเป็นอัลไซเมอร์รักษาตัวมาหลายปีส่วนนางนวงคนตายเป็นโรคไตวายเรื้อรังค่ะต้องรับการฟอกไตเดือนละสองครั้ง
ปกติพี่น้องสองคนนี้รักกันดี
แต่เขาอยู่บ้านคนละหลังห่างกันไป

มักจะเดินไปมาหาสู่ด้วยกันตลอดเวลา
พี่ไปเยี่ยมน้องน้องไปเยี่ยมพี่อยู่แบบนี้

แล้วนายสมบูรณ์เนี่ยก็เลยเดินไปหาน้อง
จนกระทั่งไปก่อเหตุนะคะ

ทางด้านของคนตายร้องขอความช่วยเหลือ
วิ่งไปดูก็เห็นนางนวลนอนแน่นิ่งไปแล้ว

งกดีนักเอามีดเปื้อนเลือดเนี่ย

ตามถนนจนตำรวจไปรวบตัวได้
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ ครับ